เพราะว่าหลังจากนี้ประเทศไทยจะกลับมาร้อนอีกครั้ง
หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะต้องเผชิญกับ
ฝนตกหนักลูกเห็บตกและลมกระโชกแรง

บางพื้นที่ยังคงพบเจอฝนได้บ้าง
เราไปตรวจสอบสภาพอากาศในกรุงเทพมหานครกันค่ะ
จากสภาพอากาศนะคะจะพบว่าทั้งสัปดาห์ยังคงมีฝนตกอยู่ค่ะ
แต่ไม่มากนักนะคะปริมาณร้อยละสิบของพื้นที่เท่านั้น
อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบ องศานะคะ
ไม่สามารถกระจายได้ในอากาศนานนักนะคะ
ส่วนที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ
นี่คือภาพความเสียหายของรัฐจอร์เจีย
หลังจากที่โดนพายุทอนาโดถล่มนะคะ
ทำให้บ้านเรือประชาชนเสียหายหนัก
หลังคาปริวว่อนไปในอากาศนะคะ
ล่าสุดมีผู้เสียชีวิตแล้วกว่า สามสิบ ศพ
ส่วนเจ้าหน้าที่ก็ประสบกับความยากลำบาก
ที่จะช่วยเหลือประชาชนเพราะว่ามาตรการกักตัวนั่นเองค่ะ
ส่วนที่ประเทศไทยของเราอากาศยังคงแปรปรวนนะคะ
ช่วงนี้เพราะฉะนั้นต้องรักษาสุขภาพนะคะ
อย่าออกไปไหนกักตัวอยู่ในบ้านนะคะ
รักษาสุขภาพให้ดีนะคะปลอดภัยจากโควิดค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ